รุณสวัสดิ์ค่ะพี่ใบตอง เช้าอรุณสวัสดิ์

ศุกร์แล้วใช่ไหมแต่ว่ายังเจอเจอกันอยู่นะ

ยาวไปจนถึงวันจันทร์เลยค่ะรับหน้าที่แทนคุณเชอรี่อีกเช่นเคยนะคะ
แต่ว่ารับประกันว่าข่าวบันเทิงยังคงแซ่บไม่แพ้กัน
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ

มาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะกับการอัปเดตความคืบหน้าอาการป่วย
ของพระเอกชื่อดังอย่างคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีแต่ข่าวที่น่ายินดีที่เราได้ฟังกันนะคะ
เพราะว่าคุณอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มปอทฤษฎี
ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็บอกว่าดูเหมือนว่าอาการโดยรวมแล้วก็การตอบสนองของคุณปอนั้นจะดีขึ้น
แต่ขณะนี้นะคะทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเองก็ยังคงขอรับบริจาคเลือดเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากที่คณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะได้แถลงอาการล่าสุดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ระบุว่าปทฤษฎีค่ะสามารถกระพริบตาขยับมือแล้วก็หายใจได้เอง
สลับกับการใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะของการรักษาค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มก็ได้เผยให้สื่อมวลชน ฟังด้วยสีหน้าที่โอ้โหสดใสยังเห็นได้ชัดเลยแตกต่างจากวันอื่นๆนะคะ
ก็สัมผัสได้ว่าปอรับรู้คำพูดของเขาซึ่งก็สร้างความยินดีให้กับครอบครัวสหวงเป็นอย่างมากเลย ค่ะ น่ารัก นะใส่แว่นมาเลยคอสตูม แน่นทุกวัน ได้ฟังแบบนี้ก็ใจชื้นแทนนะคะโอ้โห นี่น้องมะลิน่ารัก เชียว ใช่
เซเลบตัวน้อยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะในส่วนของแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ก็ได้ฝากข่าวมายังสื่อมวลชน
เชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปเพื่อนำมาปั่นเป็นเกล็ดเลือดในการรักษาปอทฤษฎี
รวมถึงคนไข้รายอื่นๆค่ะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเลือดในคลังของโรงพยาบาลใกล้จะหมดนะคะ ค่ะ
ซึ่งก็สามารถบริจาคได้ทั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็สภากาชาดไทยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สามารถไปบริจาคเลือดกันได้นะคะ
ทั้งนี้ค่ะผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎีก็ได้ฝากเตือนประชาชน
อย่าหลงเชื่อกับการตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่มเฟซบุ๊คขึ้นมาเรียรายเงิน
โดยอ้างว่าจะนำเงินที่ทุกคนร่วมบริจาคไปสร้างพระ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับปอหรือแม้กระทั่งการทำเสื้อออกมาจำหน่ายและอ้างว่ารายได้ทั้งหมด
จะนำไปทำบุญให้กับพระเอกดังด้วยนะคะ
ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลย
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มบุคคล
ใดแจ้งความจำนงว่าจะช่วยเหลือด้วยวิธีดังกล่าวกับทางญาติเลย
โหแบบนี้น่าสะเทือนใจเนอะใช้โอกาสที่แบบอย่างเงี้ยมาหากินเข้าตัวเอง
ถูกต้องแล้วเรื่องของการหลอกลวงผ่านโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้เราก็เห็นกันเยอะมากเลยนะคะ
ใครที่ได้รับข้อความแบบนี้อย่าหลงเชื่อเพราะว่ามีอีกหนึ่งข่าวใช่ไหมที่ถูกหลอกเหมือนกัน
โอ้โหขึ้นหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรายงานกันไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้แล้วด้วยนะคะใช่แล้วค่ะ
ยังไงก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทฤษฎีนะคะครอบครัวสหวงศ์ขออภัยกับคุณปอทฤษฎี
ขอให้คุณปออาการดีวันดีคืนขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นปกติโดยเร็ววันค่ะ